แต่ว่าเพลงนี้ที่เป็นกระแสดัง

คุณครูที่มีความสามารถด้านการแต่งเพลง

เจ้าเอ๋ยนี่แหละเป็นเพลงเตือนเจ้าเอ๋ย
ในช่วงที่โรคพิษสุนัขบ้าระบาด

นำหมาแมวไปฉีดวัคซีนให้เร็วไว จงหนีไกลมาแมวที่เราไม่คุ้นตา
รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แปลกหน้า ติดเชื้อบ้า อาจมากัดเรา

ก็นะรู้สึกว่าแบบต้องระมัดระวังมากเลยนะ

เรื่องโรคพิษสุนัขบ้านนี่ก็ระบาดมาก

แล้วมีเป็นแบบเหมือนเอ็มวีภาพอะไรออกมาให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งแหละที่ครูแว่นดำหรือว่าครูชาตรีบุญมี
ครูคศสองชำนาญการที่โรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษีอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
แต่งขึ้นมาเพื่อรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้เรื่องโรคพิสุนักบ้านี้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ทราบกันดีว่าหลายพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยังคงน่าเป็นห่วง
เพราะว่าพิษสุนัขบ้าระบาดกันเลยนะคะ

ใช่แล้วก็เสียชีวิตกันไปหลายคนหลายจังหวัด
ซึ่งจังหวัดตรังเองเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ด้วย
เพื่อที่จะช่วยรณรงค์กันต่อไป
พอโพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลแล้วนะคะ
ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างดีเลย
ชาชนทุกเพศทุกวัย

ทุกคนก็จะได้เข้าใจเรื่องโรคพิสุนักบ้าผ่านเนื้อเพลงนี้
แล้วก็หวังว่าสถานการณ์เรื่องโรคพิษสุนัขบ้านจะคลี่คลายลงนะคะ
พูดถึงครูแว่นดำนี่นะคะถือว่าเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย
มีความบกพร่องทางการมองเห็นเนี่ยนะคะ
แต่คุณครูก็แต่งเพลงได้หลายเพลงมีผลงานเพลงออกมาเรื่อย
อย่างคู่ลองก็มีแบรนด์ดียี่สิบหกตุลาก็มี
หรืออย่างเพลงคำมีเสน่
ที่มาจากเพลงคนมีเสน่ห์ของพี่ป้าง
ที่ดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน

ใช่ให้เป็นคำมีเสน่ห์นะคะ
มีผลงานเพลงออกมาเยอะแยะเลยนะคะ
ใครไปดูก็ถือว่าได้ความรู้ด้วย
แล้วก็นำบทเพลงไปฟัง

เข้าไปติดตามที่เพจของครูแว่นดำนี้ได้นะ
ตามที่เราขึ้นให้นะดิฉันเคยฟังแล้ว
คำมีเสน่ห์เนี่ยคือมีช่วงหนึ่ง

เพราะว่าคนไทยมักจะใช้คำผิด
แล้วก็ไม่มี คะค่ะผิดอะไรแบบนี้

พอลองฟังแล้วเนี่ยคุณใบตองก็เลยใช้